สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับฝนฟ้าขนองและร่มคู่ใจค่ะ
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องพกร่มเอาไว้เสมอนะคะได้ใช้แน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยคาดว่าฝนจะตกหนักกว่าสัปดาห์นี้อีกค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่ามรสุมฝนตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
เราไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ที่ภาคเหนือนะคะมีฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ
ภาคอีสานฝนตกยังเยอะอยู่นะคะ อุณหภูมิไม่สูงมากค่ะแค่ สามสิบเจ็ด องศา
ส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ฟ้าครึ้มฝนตกหนักที่สุดนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
มาดูพื้นที่ริมทะเลใกล้กรุงเทพอย่างภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ
ฝนยังหนักค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะฝนเยอะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะจุดที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย
ทะเลจะมีคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่แพ้กันเลยค่ะ
ฝนเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
ในขณะที่ประเทศรัสเซียค่ะคุณผู้ชมต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ
เพราะว่ามีน้ำมันรั่วไหลลงไปในแม่น้ำค่ะ
ทำให้น้ำเป็นสีแดงฉานแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้อีกสิบปีนะคะกว่าแม่น้ำจะกลับมาสะอาดได้เหมือนเดิมค่ะ
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยฝนตกหนักนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ